เวลาเราท้องหรือว่าตั้งคันเนี่ย

เพื่อที่จะวัดว่าขึ้นขีดสองขีดถูกต้องไหมคะ
แต่ที่ชนบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งวัยสามสิบเอ็ดปี

ออกไปข้างนอกมากลับมาบ้านเข้าห้องน้ำ
จู่คลอดแบบที่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องอะค่ะ

ก็เห็นว่าเขานั่งอยู่กับพื้นแบบนี้
แล้วที่เห็นอยู่ในผ้านี่คือทารก นี่ค่ะนี่ค่ะ เชิญ
น้องที่เพิ่งคลอดออกมาเป็นทารกที่เพิ่งคลอด
ทีนี้กู้ภัยก็เร่งช่วยเหลือนะคะ
เมื่อช่วงตอนตีห้าครึ่งของวันนี้ที่ผ่านมา
เป็นกู้ภัยของมูลนิธิไตรคุณธรรม
พร้อมกับแพทย์กู้ชีพของโรงพยาบาลชนบุรี

ที่เขาคลอดลูกที่เป็นทารกในห้องน้ำ
ก็ปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ
ภูสิมาวัยสามสิบเอ็ดปีเขานั่งอยู่ในท่าที่แบบว่า

แล้วก็มีทารกอยู่ที่ระหว่างขานะคะ

แล้วก็มีการตัดสายทารกกับแม่
ทีนี้เบื้องต้นพอสอบถามสามีของเธอ

วัยสี่สิบสามปีสามีเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ตัวเขาแล้วก็เมียเนี่ยไม่รู้ว่าเมียกำลังท้อง
ตัวผู้หญิงเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
เพราะก่อนหน้านี้คิดว่ากินเยอะแล้วอ้วน
เธอคิดแบบนี้เธอบอกว่าไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังท้องลูกคนที่สาม
ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะมีการไปไหว้พระ
หรือว่ามีการไปทำงานข้างนอกบ้านจนกระทั่งกลับมาในห้องน้ำ
พอเปิดเข้าไปดูก็เห็นว่าเฮ้ยภรรยากำลังจะคลอดลูก
ก็เลยมีการจุดทูปเพื่อที่จะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จุดทูปบอกไอ้ไข่นะคะเพื่อให้คลอดอย่างปลอดภัย
ลูกคนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกคนที่สามแล้วนะ
ก่อนหน้านี้มีลูกสองคนเป็นผู้ชาย
ซึ่งภรรยาแล้วก็ตัวเขาบอกว่าไม่รู้จริงว่าท้อง

และที่สำคัญเขาบอกว่าไม่มีอาการแพ้ท้องด้วย
จนกระทั่งคลอดลูกแบบนี้
ลองไปฟังสามีเธอพูดหน่อยค่ะ

แล้วก็มาจุดอีกทีมาจุดข้างใน

คือแฟนเพิ่งกลับจากทำงาน

แล้วแล้วลูกคนที่เท่าไหร่ครับผม

แต่นี่ลูกคนที่สามแล้วเชื่อว่าท้องมันต้องโตนะคะ

หลังจากนี้ตัวสามีแล้วก็ภรรยาคู่นี้เขาก็จะมีการนำเลขที่บ้าน
เสี่ยงโชคต่อไปซึ่งบ้านเลขที่ที่เขาคลอดลูก

หมู่ที่สองตำบลหนองข้างคอก

บอกว่าไอ้ไข่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบช่วยให้ลูกเขาคลอดปลอดภัย
ก็คงจะมาให้โชคให้ลาบให้ความพังพูนเพิ่มภูมิของครอบครัวเขา
ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกขอให้โชคดีนะฮะ
ทะเบียนรถพยาบาลทะเบียนหกแปดหกนะครับ